ทีนี้มาถึงข่าวที่เอาจริงไม่ค่อยอยากอ่านเลยคุณผู้ชม
คือมันเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับหม้อแปลงไฟฟ้ามันระเบิด
แล้วมันก็มีความสูญเสียคือทั้งอาคารพาณิชย์ต่าง
บ้านเรือนต่างมูลค่าความเสียหายห้าสิบล้านกว่าบาท
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้ค่ะอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต

เหตุการณ์นี้ดูสิคะไฟลุกไหม้อันนี้เมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนะคะ
ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองป่าตองที่อำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ตเนี่ยได้รับแจ้ง
ชาวบ้านเขาแจ้งมาบอกว่าเกิดเหตุหม้อแปลงระเบิด
บริเวณหน้าร้านค้าริมถนนทวีวงหรือว่าถนนเลียบหาดป่าตอง
แล้วดูสิคุณผู้ชมไฟเนี่ยมันลุกไหม้แบบนี้ค่ะ
ลามไปยังร้านค้าที่อยู่ใกล้เคียงก็ต้องมีการระดมรถดับเพลิง
รถน้ำหน่วยดับเพลิงพร้อมกับรถกู้ภัยมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ต
ประจำพื้นที่หาดป่าตองเนี่ยนะไปตรวจสอบไปช่วยเหลือไปฉีดน้ำดับไฟ
ซึ่งจุดตรงนี้ค่ะเป็นถนนสายหลักของหาดป่าตอง
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเพียบเลยนะชาวไทยเองชาวต่างชาติก็มาเที่ยวกันเยอะ
เพราะว่าช่วงใกล้จะสงการไงก็มาเดินจับจ่ายซื้อของมาท่องเที่ยว
เที่ยวแสงสีเสียงยามค่ำคืนแล้วมีร้านค้าเป็นร้านชั้นเดียว
เป็นร้านตั้งอยู่เรียงรายริมถนนเนี่ยนะคะทีนี้เห็นว่าเพลิงเนี่ย
มันกำลังไหม้แบบเร็วมากแล้วมันก็ลามไปที่เขาฉีดน้ำดับอยู่เนี่ย
เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นมันลามหลายคูหามากเลยนะคะ
จากนั้นเนี่ยตำรวจป่าตองต้องปิดถนนเลยค่ะคุณ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นถนนวันเวย์
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เขาได้ทำงานสะดวกขึ้นแล้วก็มีการระดมฉีดน้ำ
เพื่อไม่ให้ไฟเนี่ยมันลุกลามไปมากกว่านี้ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งเลยนะคะ
ชั่วโมงกว่าถึงจะสามารถควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัด
แล้วก็ไม่ให้ลามไปสร้างความเสียหายกับอาคารที่อยู่ใกล้เคียง
แต่พอสองชั่วโมงคุมเอ่อสองชั่วโมงคุมเพลิงได้แล้วเนี่ยเขาก็ยังต้องฉีดน้ำเลี้ยงต่อไปนะ
เพื่อไม่ให้เปลวไฟเนี่ยมันแบบมันปะทุหรือว่ามันคุขึ้นมาอีกนะคะ
ก็ยังมีกลุ่มควันต่างพวยพุ่งอยู่บริเวณร้านค้าแบบนี้ค่ะ
ทีนี้จากการตรวจสอบเราก็เป็นห่วงไงนักท่องเที่ยวเยอะชาวต่างชาติเยอะ
คนไทยก็เยอะว่าจะมีคนเจ็บมีผู้เสียชีวิตหรือเปล่า
ปรากฏว่าไม่มีผู้บาดเจ็บนะคะเบื้องต้นเนี่ย
มีร้านค้าประมาณ สี่ ร้านถึง ห้า ร้านที่โดนไฟเนี่ยมันเผาไหม้หมดเลยค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ยังไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าไอ้สี่ห้าร้านที่มันโดนเพลิงไหม้เนี่ย
เป็นร้านค้าอะไรบ้างส่วนค่าเสียหายเขาก็ประเมินเอาไว้
มูลค่าไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านบาทนะคะ